คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่ปราจีนบุรีค่ะคือมีผู้ชายคนนึงทำเอาผวากันทั้งหมู่บ้าน
ผู้ชายคนนี้ชอบไปแอบถ่ายผู้หญิงเวลาเข้าห้องน้ำเวลาอาบน้ำถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วไม่ใช่แค่ผู้หญิงคนอื่นนะ ตอนมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเองก็ถ่ายคลิป
แล้วคลิปนี้เอาไปไหนเอาไปขายในโลกออนไลน์เห็นว่าขายคลิปละยี่สิบบาท
เฮ้ย คุณผู้ชมผู้เสียหายเขาโอ้โหมาร้องเรียนว่าอยากจะให้จับกลุ่มคนร้ายคนนี้
แล้วก็อยากจะให้ไปดูหน่อยว่าในมือถือมันมีคลิปใครบ้างตกลง
ผู้หญิงในหมู่บ้านกลัวกันหมดแล้วนะว่าจะแบบมาแอบถ่ายเราหรือเปล่า
นางเอนามสมมุตินะคะท่านนี้อายุห้าสิบสองพานักข่าวไปดูจุดที่เกิดเหตุคือห้องน้ำที่บ้านเธอนั่นแหละ
อยู่ในพื้นที่ตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
เธอบอกว่าผู้ชายที่ก่อเหตุชื่อว่านายปรีชาอายุสี่สิบเอ็ด ปีนบ้านมา แอบถ่ายเธอตอนอาบน้ำ
มันจะมีช่องระบายอากาศใช่ไหมคะแล้วแอบถ่ายผ่านช่องนั้นน่ะ
ภาพซ้ายมือคือนายปรีชาอายุสี่สิบเอ็ดปีคือคนก่อเหตุนะคะ
เธอก็เลยมาแจ้งความกับตำรวจสพกบินบุรี
ให้ตำรวจติดตามตัวนายปรีชามาดำเนินคดี
เพราะตอนนี้ผู้หญิงในหมู่บ้านเขากลัวกันหมดค่ะ
เพราะไม่รู้ว่านายปรีชาไปแอบถ่ายรูป
ผู้หญิงในหมู่บ้านมาแล้วกี่คนเขาก็กังวลกันหมดเลย
คุณผู้ชมค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าผู้ใหญ่ชินวัฒน์
ก็บอกว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีการนำตัวมาสอบถาม
สุดท้ายเจ้าตัวรับสารภาพ

แล้วเสพยาบ้าด้วยเสพยาบ้ามานานแล้ว

มือถือของนายปรีชาผู้ก่อเหตุ

ที่เป็นผู้เสียหายแล้วไปแจ้งความแล้วเนี่ยนะ
มันมีภาพชุดชั้นในแบบนี้

ไม่รู้ไปขโมยของใครมาบ้าง
แล้วก็มีคลิปนายปรีชาสำเร็จความไคร่กับชุดชั้นในที่ขโมยมา
มีคลิปนายปรีชา มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาของตัวเอง
มีภาพโป๊ะของภรรยานายปรีชา

แล้วอย่างที่มิ้วบอกเขาเอาไปขาย
ขายคลิปละยี่สิบ โอ้โหทีนี้เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายปรีชาไปตรวจหาสารเสพติด
ปรากฏว่าระหว่างทางนายปรีชาหนีไปค่ะ
เสพยาอย่างงอมแงม อ่าเป็นโรคจิตอีกชนิดหนึ่งแอบถ่ายรูป
ชาวบ้านแล้วก็ถ่ายรูปเมียตัวเองเอาไปจินตนาการ ทำอนาจารหลายๆอย่าง
ในหมู่บ้านจนชาวบ้านภาวะกันหมด ภรรยานายปรีชาค่ะขอใช้เป็นนามสมมุติเหมือนกัน
เรียกว่านางบีก็แล้วกันนะคะเธอบอกว่าสามีถ่ายคลิปเธอจริง
อยู่ด้วยกันมาสี่ปีถ่ายตลอดเลย เคยห้ามแล้วบอกแล้วสามีไม่ฟัง โอ้โห
แล้วก็ที่สามีไปถ่ายคลิปชาวบ้านอาบน้ำเข้าห้องน้ำไปขโมยชุดชั้นในเนี่ย
ตัวภรรยาบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องเลยนะคะแต่เธอยอมรับว่าสามีติดยาเสพติดจริงค่ะ
ถ้าเป็นกับตัวเองที่ว่าถ่ายตัวเองอะนะก็ตั้งแต่คบกันมานั่นแหละ
กี่ปีแล้วพี่ สี่ปี สี่ปี ก็ไม่คิดว่าเขาจะมาทำแบบนี้
ไม่คิดว่าเขาจะทำกับคนอื่น เพราะกับคนอื่นเขาก็ไม่เคยพูดถึงไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจสพกบินบุรีบอกว่าอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ
แล้วก็จัดกำลังชุดแบบไปเร่งไล่ล่าตัวนายปรีชาเลย
เพราะว่าหลังจากเกิดเรื่องหลังจากผู้ใหญ่บ้านเรียกมาคุยแล้วเขายอมรับ
เขาหายไปเลยปรีชาไม่กลับเข้าบ้านเลยหนีหายไปเลย
แล้วนี่มันคือภัยสังคมนะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อส่วนรวมมาก
ทีนี้ทีมข่าวของเราได้คลิปคลิปหนึ่งมา
เป็นจังหวะที่ผู้ใหญ่บ้านนำตัวนายปรีชามาถามอะค่ะ
ว่าทำแบบนี้ทำไมทำจริงหรือเปล่า
เจ้าตัวอ้างว่าทะเลาะกับภรรยาแล้วก็ปฏิเสธเรื่องของการเสพยาเสพติด
แต่ผู้ใหญ่บ้านไม่เชื่อแล้วก็ให้ผู้เสียหายมาชี้ตัว
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูคลิปนี้นิดนึงนะคะ
เอาคลิปมาไอ้ก๊อฟ เอาโทรศัพท์มา เออนี่เจ้าทุกข์ มา เออทำเพื่ออะไร ทำทำไมอะเก่ง ทำเพื่ออะไรเพราะว่ากางเกงในของพี่หมดที่อยู่ในห้องน้ำจำของ นี่บ้านที่กันเนี่ย เออ ทุกวันนี้เขาหวาดระแวงกันหมดแล้วบ้านเนี้ย
นี่ค่ะสุดท้ายนะคะจากการตรวจสอบเนี่ย
ข้อมูลมาว่านายปรีชาเอารูปและคลิปไปลงเฟซบุ๊ก
มันจะมีกลุ่มกลุ่มนึงมิ้วขออนุญาตไม่พูดชื่อกลุ่มก็แล้วกันนะคะ
ในเฟซบุ๊กเนี้ยก็จะมีแต่ภาพลามกอนาจารย์
มีทั้งคลิปมีทั้งภาพนิ่งมีอะไรอะค่ะแล้วก็สรุปแล้วมีภาพของผู้เสียหาย
ชื่อนางเอนามสมมุติที่ถูกแอบถ่ายตอนอาบน้ำในห้องน้ำด้วยอะโอ้โห
ทีนี้ค่ะบ้านหลังที่เกิดเหตุรวมถึงชาวบ้านในหมู่บ้าน
เขาก็มาคุยกันเรื่องนี้เพราะยังไม่ได้ตัวในปีชาเลยนะคุณผู้ชม
ยังจับตัวไม่ได้นะแล้วนายปรีชาผู้ก่อเหตุแบบ มีลูกสาวด้วย
ลูกสาวอยู่ปสอง แล้วที่น่าเป็นห่วงก็คือลูกสาวบ่นกับแม่ว่าแม่แม่หนูเจ็บอวัยวะเพศ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ต้องพาลูกสาวไปตรวจที่โรงพยาบาลตอนแรกแม่ไม่ยอมนะคะ
แต่สุดท้ายเจ้าที่บอกว่าต้องไปตรวจว่าลูกสาวของนายปรีชาถูกล่วงละเมิดด้วยหรือไม่
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าโอ้โหมันเป็นอย่างนั้นจริงต้องแจ้งความดำเนินคดีแบบหนักเลยอะค่ะ
ทุกผู้ชมครับ ยี่สิบนาฬิกาสิบสองนาที